ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดตรังคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวไปเลยนะคะจะไปจี้ชิงทรัพย์ที่ร้านทองมีปืนไปด้วยนะครับ
ปรากฏว่าร้านทองเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องระแวดระวังอยู่แล้วมีคนร้ายมากดปุ่มสัญญาณเตือนภัย
แล้วเสียงมันดังคนร้ายตกใจวิ่งหนีออกไปจากร้านแล้วลื่นล้มอยู่หน้าร้านเดี๋ยวไปดูภาพค่ะ
ครับ อ่ามาคนเดียว นี่คนร้ายมานะคะ มาคนเดียวเลยมาจอดหน้าร้าน นี่เห็นพนักงานเขาสังเกตไหมฮะ
ใช่ก็ไม่ถอดหมวกกันน็อกหน้ากากอะไรก็ยังใส่ เขาเห็นใส่หมวกกันน็อกเข้ามาอย่างนี้เขาก็ไม่อยู่แล้วนี่ชักปืนเลย
นี่ค่ะเขาก็ถอยถอยถอยถอยไปกดปุ่มเนี่ย นี่ หัวทิ่มเลย อ๋อจังหวะนี้สัญญาณดังไปเลย
เอาลื่นเลย นี่ตกใจ โอ้โหไม่ได้อะไรไป ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะเมื่อช่วงบ่ายนี้เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานร้านทองเยาวราชถนนตรังปะเหลียนนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดตรัง พนักงานร้านทองนางสาวพันพิราชกิจบำรุงอายุ สามสิบแปด ปี บอกว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านตามภาพเลยค่ะ เดินเข้ามาแต่มันมีพิรุธ
พนักงานขายเขาก็แอบสังเกตแล้วล่ะพิรุษมันชัดอะคุณภาคภูมิ
วกกันน็อกก็ไม่ถอดใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำแขนยาว
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าคือปิดมาทั้งตัว
ถือปืนมาแล้วก็บอกว่าให้หยิบของออกมา
เธอก็ตกใจนะคะวิ่งไปหลังร้านค่ะ
พนักงานอีกคนตั้งสติได้กดสัญญาณเตือนภัย
เสียงไซเรนดังลั่นเลยคนร้ายตกใจอ่า
รีบวิ่งออกจากร้าน ไปเสียหลักอยู่หน้าประตูอะค่ะ ครับ
ล้มหัวคว่ำ เธอคงคิดในใจตอนที่เห็นไอ้นี่เดินเข้ามา
อืมว่ามันจะกลัวโควิดสิบเก้าอะไรขนาดนี้
ซะแน่นเลย นั่นไงมันพิรุษพิรุษเนี่ย
ไม่ใช่แล้วกดกริ่งเลยเอออืมรถจักรยานยนต์ที่ใช้เป็น
แต่ไม่ได้ทรัพย์สินมีค่าไม่ได้ทองคำอะไรไปนะ
ตกใจเสียงไซเรนแล้วก็หนีออกไปแบบนี้ค่ะ
เข้าร้านปกติแต่ว่าที่มันผิดสังเกตก็คือเขาจะใส่หมวก
แล้วก็ปิดแมสมา ตอนแรกอะที่ว่าเราเราฉุกเฉิน
ก็คือเขาจะดึงแมสออกมาแป๊บนึงไงอ่าทำให้เรา
รู้สึกว่า น่าจะไม่ใช่คนร้าย อืมเขาดึงแมสลงใช่ไหม
ใช่เราก็คิดว่าน่าไม่ใช่คนร้าย ครับแล้วเขาเข้าร้านมาถึงก็
ก็พอเขามายืนด้านหน้าคือเขาก็ยิงชักปืนออกมาเลย
ล่าสุดเนี่ยนะคะไปเจอรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแล้วนะคะ
เพราะว่าตำรวจไปไล่ดูแล้วก็มีภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ที่แบบคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หนีไปตามถนนนะคะ
รถจักรยานยนต์คันนี้คันนี้เลยไปจอดทิ้งไว้ที่ต้นกล้วยในสวนยางพารา
ในพื้นที่หมู่สองบ้านควนจุกตำบลนาเข้าเสียอำเภอนายง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสิบกิโล นี่ค่ะก็ไปตรวจสอบ
ยึดรถมาแล้ว รถก็เป็นของกลางอยู่ที่โรงพัก ครับ
เดี๋ยวก็ไล่ตามตัวนำมาดำเนินคดีเดี๋ยวไล่ดูจากหลักฐานสำคัญ
ก็คือรถที่ใช้ในการก่อเหตุนี่แหละ ครับ